ลำปางนะครับตำรวจเนี่ยก็ไปคลี่คลายในคดี
คุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีฟันคอหนุ่มใหญ่เพื่อนบ้านจนเสียชีวิตนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางส่วนของเจ้าตัวก็คือคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็อ้างบอกว่าทางผู้ตายเมา
แล้วเข้ามาหาเรื่องจะทำร้ายตาก่อนถึงสองครั้งตาเนี่ยก็พลั้งมือ
ลงมือก่อเหตุเพราะจะเป็นการป้องกันตัวแต่ท้ายที่สุดคว้ามีดพระ
มาฟันจนเสียชีวิตเลือดท่วมถนนในชุมชนแบบนี้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
นายอินสอนท้าวงบานอายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ถูกฆ่าปาดคอจนตายจมกองเลือดเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน
บ้านกลางตำบลทุ่งฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ซึ่งเป็นปากซอยเข้าบ้านของผู้ตายนะครับหลังจากเกิดเหตุตำรวจของสภ.ทุ่งฝาย
ก็รีบเข้าไปตรวจสอบสภาพศพของผู้ตายนะ
ก็ถูกฆ่าโหดอย่างโหดเยี่ยมนะฮะฆ่าอย่างโหดเยี่ยมนะฮะ
มีแผลถูกฟันเข้าที่บริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอจนหลอดลมเกือบขาดเลยล่ะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายมักจะชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
เวลาเมาผู้ตายมักจะส่งเสียงเอะอะโวยวายนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าผู้ตายน่าจะตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนที่โต๊ะไม้หน้าห้องครัวที่บ้านของผู้ตายเอง
เพราะว่าพบร่องรอยของการตั้งวงมีขวดสุรามีแก้วอะไรวางอยู่นะฮะ
ตำรวจได้ทำการสืบสวนจนทราบว่าคนลงมือก่อเหตุนะครับเป็นเพื่อนบ้าน
และเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะฮะคือนายแก้วมูลนวลสาย
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ชี้จุดที่นำมีดนั้นไปซ่อนนะฮะ โดยผู้ต้องหานะครับ
นายแก้วมูลรับสาภาพว่าเป็นคนใช้มีดพระฟันคอนายอินสอนจนเสียชีวิต
โดยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุนายอินสอนได้ดื่มเหล้ากับเพื่อนมาทั้งวันเลย
จากนั้นนายอินสอนเดินเข้ามาหาเรื่องคุณตานี้ก่อน
ครั้งแรกนะฮะนายแก้วมูลก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวด้วย
แต่ว่านายอินสอนก็กลับบ้านไปและไม่นานนายอินสอนก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็อยู่ก็ปรีเข้ามาจะทำร้ายนะฮะด้วยความโมโหแล้วครับ
นายแก้วมูลก็เลยคว้ามีดพระดายย่าฟันเข้าที่หน้าไปหนึ่งครั้ง
จนนายอินสอนล้มลง และจากนั้นนายแก้วมูลก็ตามเข้าไปฟันเข้าที่ลำคอฉับเลยนะฮะ ค่ะ
ด้ามมีดเนี่ยหักนะครับจากนั้นนายแก้วมูลเนี่ย
ก็ไปเก็บมีดแล้วก็ด้ามเดินกลับบ้านแล้วก็นำไปล้างถอดด้าม
แล้วก็นำไปซ่อนไว้ที่ยุ้งข้าวนะครับส่วนด้ามมีดที่หักเนี่ย
เอาไปวางไว้ที่กองฟืนหลังบ้านกระทั่งตำรวจนะฮะสืบทราบ
แล้วก็ตามมาจับตัวได้ดังกล่าวจนกระทั่งถึงการทำแผนเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วครับฆ่าผู้อื่นแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุนายแก้วมูลเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะ
บอกว่าเขาก็พลั้งมือไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็โมโหด้วย
เพราะว่าผู้ตายมาหาเรื่องอยู่บ่อยครั้งนะครับ